คุณผู้ชมคะยังจำได้อยู่เลยเราเพิ่งจะเล่าเรื่องของสาวสิบสี่
ใช้แฟนนุ่มสิบหกให้ไปฆ่าแม่ตัวเองเพราะแม่กีดกันความรัก

ข่าวที่น้ำแข็งจะเล่าต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของการกีดกันความรักอีกเหมือนกันค่ะ
ลูกสาวตำรวจมีรักต่างวัยเขาห่างกัน ยี่สิบเอ็ด ปี คือผู้หญิงเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า
ทีนี้ค่ะแม่ผู้ชายกีดกันความรักอุ้ยไม่พอใจสิถือมิดดาบค่ะ
ไปไล่ฟันแม่ผู้ชายแขนเกือบขาดแล้วก็ฟันน้องสาวของผู้ชายด้วย
แล้วดูสภาพคุณแม่คุณแม่นี่อายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะ แขนจะร่องแร่งแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพมาถึงที่บ้านที่อำเภอเมืองชายภูมิ
แล้วแม่ของฝ่ายชายโอ้คุณยายแล้วอะคุณยายสิริรักษ์อายุเจ็ดสิบห้าปี
แผลเวอะไปทั้งตัวเลยคุณผู้ชม ขออภัยนะที่ให้เห็นภาพอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
ซึ่งแขนทั้งสองข้างเกือบขาดเลือดนองเลยค่ะอีกคนนึงที่เจ็บก็คือ
นางสาวขวัญเรือนอายุห้าสิบห้าปีก็เป็น เป็นน้องสาวของฝ่ายชาย
เป็นลูกสาวของคนเจ็บอะค่ะครับทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็รีบนำตัว
ไปส่งที่โรงพยาบาลเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกของวันที่สิบสองเมษายนเนี่ยนะคะ
แล้วคุณดูสิอาวุธเนี่ย มีดดาบแบบนี้สนิมเขรอะแบบนี้ค่ะ ใช่ ไปถามเพื่อนบ้านแถวๆนั้น เฮ้ย ใช้เนี่ยฟันเนี่ยนะโอ้โห
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าลูกชายเจ้าของบ้านอายุสี่สิบหกก็ไปคบหาดูใจกับลูกสาวตำรวจ
ลูกสาวตำรวจน่ะอายุยี่สิบห้า สี่สิบ หกกับยี่สิบห้าห่างกันยี่สิบเอ็ดปี ถูกไหมแต่ว่าแม่ของฝ่ายชายกีดกัน อืมอ่าอ่า
ไม่ยอมให้ทั้งสองคนคบกัน แล้วทีนี้ฝ่ายหญิงเนี่ยก็เลยเหมือนกับแบบไม่พอใจอะค่ะ
ถือดาบเข้าไปไปในบ้านทีแรกจะไปหาแฟนนะแต่ว่าไม่เจอแฟนโมโหไงบันดาลโทสะ
เอามีดเนี่ยมีดเล่มนี้ที่ถือมาค่ะไล่ฟันแม่ฝ่ายชายเออไล่ฟันน้องสาวของแม่
จนได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วตอนนี้นะยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีเลยอะ

แต่รอบนั้นก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวจนรอบนี้มาก่อเหตุอีก
แล้วก็แม่ของฝ่ายชายเจ็บหนักขนาดนี้

ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่แจ้งก็ตามค่ะ

พี่ก็คิดให้ดีก็แล้วกัน
ดูจากเหตุการณ์นี้พี่ก็คิดให้ดีก็แล้วกัน
จะยังไงต่อจะคบกันต่อเหรอ?